รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
มาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าความเชื่อความศรัทธา
ต่อเรื่องราวพญานาคนั้นมีมากมายหลากหลาย
รวมทั้งศิลปวัฒนธรรมอีกทั้งสถาปัตยกรรม
ตามโบสถ์วิหารต่างของพระพุทธศาสนา
ล้วนมีพญานาคแทบทั้งสิ้น เรื่องราวแห่งตำนาน
ถูกเกี่ยวร้อยผูกพันกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาล
นั้นล้วนมีประวัติศาสตร์สืบทอดความศรัทธา
มาสู่ลูกหลานไม่เสื่อมคลายและยิ่งทวีคูณมากขึ้น
เชกเช่นที่จังหวัดนครพนมแห่งนี้ที่ชาวเมืองร่วมแรงร่วมใจกัน
สร้างองค์พญาศรีสัตนคราชด้วยความศรัทธา
กลายเป็นแลนด์มาร์คและศูนย์รวมจิตใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนมครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่พญาศรีสัตนคราชซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนม
ทำไมนะจุดตรงนี้เขาถึงเอาเป็นจุดแลนดมาร์คเพื่อที่จะสร้างพญานาค
ต้องเป็นจุดนี้และสำคัญต้องหันหน้ามาอย่างนี้ด้วย
มันมีสองคำตอบนะคำตอบที่หนึ่งก็คือทำไมต้องอยู่ตรงนี้
คำตอบที่สองก็คืออันนี้สำคัญมากทำไมต้องสร้าง
เอาอย่างนี้เราเริ่มจากคำตอบที่หนึ่งก่อนทำไมต้องอยู่ตรงนี้
ท่านผู้ว่า สมชายท่านปัจจุบันเนี่ยนะแล้วท่านก็อยู่จนเกษียณที่นี่ด้วย
ริมแม่น้ำโขงทั้งทั้งสองฝั่งคือไทยและลาวเนี่ย ข้างนู้นคือคำม่วนใช่ไหม ครับ
ตามหลักวิศวกรรมแล้วมันลาบไปหมด มันลาบเกิน
มันลาบเกินการที่มีอะไรโดดขึ้นมาฟึบเนี่ย
มันจะกลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งสองฝั่ง

ท่านก็เลยมีความคิดสร้างเพราะว่าถ้าคิดสร้างมันไม่มีเงิน

ท่านผู้ว่าก็ต้องระดมศรัทธาของคน ทั้งจังหวัดนครพนม

หนึ่งอันแรกไม่มีเงินก็เริ่มสร้างเหรียญรุ่นแรก
ก็ไปกราบหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครพนม
แล้วก็ไม่มีเงินก็ขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์
ท่านก็ช่วยและช่วยตั้งชื่ออันนี้ด้วยนะ
ว่าเป็นพญาศรีสัตนคราชเป็นนามจากเจ้าคณะจังหวัด
หรือเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมตั้งนามนี้ อ๋อมีคนตั้งให้เลย
นามนี้ด้วยแล้วก็เหรียญที่สร้างก็สร้างเสร็จ
รุ่นหนึ่งรุ่นสองจนสามารถสร้างรุ่นหนึ่งแล้วเสร็จหมดเลย
แล้วก็สามารถเอาเงินไปสร้างอาคารพยาบาลอะไรผมจำไม่ได้
คือเงินยังเหลืออีกอะ เงินเหลืออีกอะคือแบบศักดิ์สิทธิ์มากนะ
แล้วทำไมถึงต้องสร้างเป็นแบบปางนี้ พญานาคเจ็ดเสียน
สามเณรทรัพย์ทรงที่วัดพระธาตุพนมมีพญานาคเจ็ดพระองค์
มีนามยังปรากฏปรากฏว่า เพื่อให้พ้องกับพญานาคทั้งเสร็จเจ็ดองค์ตามที่ปรากฏว่าเฝ้า พระธาตุพนมหนึ่ง
สองเพื่อให้มีความสัมพันธ์กับสองแผ่นดิน เพราะว่าทางฝั่งนู้นคือคือคือทางทางลาวเนี่ย อืม
เขามีความเชื่อเรื่องพญาศรีสัตนคราชเพราะนั่นคืออาณาจักรศรีสัตนาคณหุต
คือเมืองแห่งนาค ที่เขาเรียกว่าล้านช้างล้านช้างอะนะฮะ ล้านช้างร่มขาว
ทีนี้ความหมายในอดีตตรงนี้มันไม่ใช่ไทยลาวอดีตมันก็คืออาณาจักรศรีโคตบูรณ
คือแผ่นดินเดียวกัน แผ่นดินเดียวกันซึ่งหมายถึงว่ามันไปสุดถึงอุบลราชธานี
และยาวไปถึงจีนนี่คือความหมายนี่คืออาณาจักรใหญ่ยิ่งใหญ่มาก ยาวไปถึงจีน
จีนเลยแล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้แล้วเป็นเวลาเกิดที่ดีมากคือเร็วไหมครับ
วัดทุกวัดเขาให้เอาเทพเอานาคอะไรออกจากวัดอ่า
ท่านผู้ว่าสมชายนำคนนครพนมสร้างสิ่งนี้ไม่อยู่ในวัด
มันจึงเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่คุณหนุ่มคุณดำรู้ไหมครับ
เมื่อปีที่ผ่านมาท่านผู้ว่าการจังหวัดพร้อมทั้งคนนครพนม
ทั้งจังหวัดระดมจัดพิธีเหมือนกับศรีสัตนคราชบูชา
โดยให้ชุมชนที่อยู่ในพระธาตุต่างเช่นพระธาตุเรนูพระธาตุต่าง
พระธาตุท่าอุเทนจัดบวงสวงโดยเอาครูอาจารย์ราชการ คิดท่าไล่ลำบวงสวงตัวเอง
แล้วบวงสวงวันนี้เสร็จเย็นมาบวงสวงที่นี่ต่อและไล่ลำต่อ
เป็นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนำศรัทธาคนทั้งแผ่นดินคือจังหวัดนครพนม
ในวันที่มีการอัญเชิญองค์พญาศรีสัตนคราชมาไว้ที่ริมแม่น้ำโขงนั้น
เกิดเรื่องราวที่ชาวบ้านเลื่องลือกันว่าได้มีนกนับพันๆตัวบินไปทั่วท้องฟ้า
และท้องฟ้าเกิดแปรปรวนไปทั่วบริเวณเป็นที่ปรากฏแก่ชาวเมืองในวันนั้น
สุดท้ายพิธีก็ผ่านไปได้ด้วยดีโดยไม่ติดขัดแม้แต่ประการใด
ซึ่งการจะหล่อองค์พญาศรีสัตนคราชนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แต่เป็นเรื่องของความศรัทธาที่ถูกจัดสรรมาแล้ว
เพราะแม้กระทั่งผู้ที่ทำการหล่อขึ้นมานั้นยังมีชื่อว่าภุชงค์
ซึ่งชื่อนี้มีความหมายว่างูหรือนาคนั่นเองครับ
อาจจะเป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นความเจาะเฉพาะเจาะจงเลือกมาก็ได้
แต่คิดว่าน่าจะมีบางอย่าง ทุกอย่างมันมีช่องมันมีทางเดินของมัน
มันมีเรื่องของเขาอยู่เราไม่รู้ตัวชื่อก็เป็นส่วนหนึ่ง
ชื่อภุชงค์จริงๆแล้วเป็นชื่อของพญานาคพญานาคก็มีอนันตภุชงค์นาคราช
ตอนนั้นไม่ทราบตอนที่เด็กๆเลยอายุสิบห้านี่ไม่ทราบว่าเป็นชื่อ
เป็นชื่อแต่เห็นเห็นแล้วสะดุดเห็นแล้วใช่เห็นแล้วชอบ
พอหลังจากนั้นเราก็เรียนศิลปะวันหนึ่งเราก็ทำงานรับจ็อบทำนู่นทำนี่ไป
งานต่างๆก็เขาเขาจ้างมาแล้วก็ทำไปจ้างมาก็ทำไป
องค์พญาศรีสัตนคราชหล่อด้วยทองเหลืองมีน้ำหนักรวม เก้าพัน กิโลกรัม
เป็นรูปพญานาคขดหางเจ็ดเศียรประดิษฐานบนแท่นฐานแปดเหลี่ยมกว้างหกเมตร
ความสูงทั้งหมดรวมฐาน สิบห้า เมตร และสามารถพ่นน้ำได้
และที่สำคัญองค์พญาศรีสัตนคราชองค์นี้จะไม่มีที่ใดเหมือน
เพราะมีสร้อยสังวานคล้องคอเหมือนกับลวดลายที่ซุ้มประตูขององค์พระธาตุพนม
เพื่อแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของจังหวัดที่สืบสานต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน
การทำพญานาคตรงนั้นแล้วก็การทำแลนด์มาร์คณจุดนั้นเนี่ย
มันมีภาคประชาชนมันมีที่มามันมีประวัติศาสตร์
แล้วมันมีความ เชื่อเก่าๆ
คือความเชื่อที่เป็นพื้นฐานของคนริมแม่น้ำโขง
ลากไปถึงพระธาตุพนมนะฮะ
พระธาตุพนมก็มีเขาจะเชื่อว่าพญานาคทั้งเจ็ดตนเนี่ย
ดูแลดูแลดูแลพระธาตุพนมอยู่

ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันมันเป็นจุดที่แรงที่สุดตรงนั้น
การที่จะไปทำอะไรตรงนั้นถ้าไม่เชื่อศรัทธา
ไม่มีความเชื่อไม่มีความศรัทธามาทำเพื่อจะ

จะไม่จะไม่โอเค จะไม่ลงตัว
เพราะนั้นก็เลยมองว่าจุดนี้จะแรงอยู่เพราะว่า
คำว่าแรงคือประชาชนให้ความให้ความสนใจให้ความให้ความอะไร

การจะมาทำอะไรมันมันไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆหรือว่าเรื่องอะไร
การทำงานเนี่ย การสร้างพญานาคเนี่ย
คือคนยุคเก่าเนี่ยเขาสร้างมาเยอะแยะ
ทำมาจนเป็นตั้งแต่บรรพบุรุษเราก็ทำมาเป็นพันๆปีนะครับ
ในการทำเนี่ยมันก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์ของหลายฝ่าย

ที่โดนใจที่สุดคือถ้าเราเชื่อมั่นว่าเรา
เราจะเอาสไตล์นี้อารมณ์แบบนี้เราต้องทำไป
ก็มีคนบอกให้ถอยนะพรรคพวกนั้นบอกให้ถอยเถอะ
เพราะว่าเรื่องมันเยอะ ก็มีคนจะถอย

เพราะเราเรารู้ว่าเอ้ยเราเราต้องทำเราต้องดันให้สำเร็จ
ด้วยความมุ่งมั่นของอาจารย์ผู้ชง
แม้จะมีอุปสรรคแต่ก็เกิดปาฏิหาริย์

มันมีปัญหาตอนตอนเราขึ้นฟอร์มเสร็จแล้วเนี่ย
มัน หลายๆอย่างบางทีถ้าจะมองว่าปาฏิหาริย์ก็ก็ส่วนหนึ่ง
ถ้าจะมองว่าความประมาทของมนุษย์ก็ส่วนหนึ่ง
พอเราขึ้นโฟมโครงสร้างเป็นเป็นเก้า
เป็นโฟมก่อนที่จะโปะพวก
ขี้ผึ้งเข้าไปเนี่ยก็เด็กมันขึ้นไปเชื่อมข้างบนพอประกายไฟมันเกิดขึ้นเนี่ยมันตกเข้าไปในโฟมปั๊บเนี่ยมันเอาไม่อยู่ มันก็คือไหม้หมดเลยแป๊บเดียวภายใน สี่สิบนาทีก็ไหม้หมดหน้า
จะมีการมาเตือนแล้วก็หลังๆก็บอกว่าเฮ้ยการทำงานทุกอย่างเนี่ยอย่าประมาทนะอย่าให้มีสติให้มี ใจอยู่กับงานมากกว่า บางคนที่เขาเข้าทรงเขาบอกเขาเตือนว่าเฮ้ยดีนะที่ปกติแล้วเอาถึงตายนะการบวงสรวงที่ผิดพลาดที่สุดที่ผมเจอเนี่ย คือบวงสรวงด้วยเนื้อเป็นเป็นพวกเป็ด เป็นพวกพวกเป็ดพวกไก่เนี่ยคือจริงๆพอเรามารู้ตอนหลัง
ว่าเราท่านไม่ท่านทานมังสวิรัติเป็นเป็นมังสวิรัติเป็นนับถือศีลไม่ควรจะกินเนื้อสัตว์ไม่ควรจะฆ่าสัตว์เพื่อจะไป บูชาท่านนี่แหละครับนี่ฮะที่เกิดก็คือเรื่องของของไฟของรายการมาเตือนเนี่ยพอหลังจากนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนแล้วก็ค่อยๆเข้าใจเข้าใจคือระยะห้าปีเนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้กับเขาผูกพันกับเขาแล้วก็เห็นศึกษาซึ่งกันและกันครับศึกษาท่านด้วยอะไรเงี้ยพอถึงจุดหนึ่งปั๊บเอางานไปตั้งเนี่ย ชาวเมืองเข้ามาต้อนรับการตั้งการเฉลิม
มันก็ถือว่า เกิดมาครั้งหนึ่งเราได้ทำงานแบบนี้ก็ถือว่าที่สุดของผมละเพราะว่าจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากเรียนศิลปะอยากทำนู่นทำนี่แต่พอพอมีโอกาสได้ทำขนาดนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นบุญเป็นโอกาสที่ข้างบนเบื้องบนเลือกผมให้มาทำเพราะว่า ช่างหรือว่าศิลปินศิลปะเนี่ยมันมีคนจบมาเยอะแยะแล้วมีคนเก่งๆของผมเยอะแยะมากมายทั่วประเทศ ก็ เป็นความโชคดีของผมที่มีโอกาสได้มาทำตรงนี้แล้วก็สร้าง
สร้างผลงานออกไปตั้งจนจนสำเร็จ
ทำไมนาคองค์นี้จึงมีเจ็ดเซียน
พญานาคาราชหลังยุค สองพันห้าร้อย ที่สามเณรทรัพย์แห่งวัดพระธาตุพนม
ท่านทรงว่านาครักษาพระธาตุพนมมีเจ็ดพระองค์หรือเจ็ดตน

เขาจะมีพญานาคาราชสิบห้าตระกูล
เขามีความเชื่อว่า
มีพญานาคพระองค์หนึ่งในฝ่ายลาวชื่อว่าศรีสัตนคราช
ดังนั้นพระนามนี้คือศรีสัตนคราช
ผูกกับนครวัดพระธาตุพนม
จึงเป็นสิ่งศรัทธาของคนสองฝั่งโขง

ไม่ใช่แปลว่าเป็นพญานาคของใคร
ไม่ใช่นาคของไทยไม่ใช่นาคของเรา

วันนี้หนูมารำถวายปู่ค่ะ
พอดีว่าหนูบนขอท่านไว้ว่า
ถ้าเกิดให้ได้ตำแหน่งในหน้าที่การงานแล้ว
หนูจะมาลำถวายองค์ปู่ท่านนะคะ

หนูเตรียมตัวที่จะมารำหนูฝันเห็น
ฝันเห็นเหมือนลักษณะเหมือนงูใหญ่นะคะ

หนูก็เลยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าปกติ

พอมีพิธีจัดบวงสรวงปั๊บหลายครั้งหนูเคยเห็นก็
ก็มีเหมือนฟ้าฝนจะตกนะคะ
เหมือนองค์ปู่ท่านรับรู้ว่าจะมีคนมา
รำแก้บนท่านหรือว่ามีการบวงสรวงท่านนะคะ

ก็คือเป็นแรงผลักดันให้เราตั้งใจ
แล้วก็เป็นจากองค์ปู่ท่านด้วยนะคะ
ไม่ว่าใครก็ตามที่ถือ
พานบายสีหรือถือสิ่งของมา
ขึ้นเครื่องสักการะบูชาเนี่ย
ล้วนแล้วแต่เป็นความงดงามหมดเพราะว่า
มาจากภายในคือจากจิตใจนะคะ
หลายๆคนที่มาก็จะเอาพลังมารวมกันนะคะ
เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธเทวนาคาองค์การ

ยังมีผู้คนมากมายจากทั่วประเทศ
หลั่งไหลเข้ามาขอพรจากองค์พญาศรีสัตนคราช
และที่เป็นข่าวดังไปทั้งประเทศ
ที่มีชายคนหนึ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

เพราะพลังศรัทธาต่อองค์ศรีสัตนคราช

ขออนุญาตเรียกเป็นกฎพิชาติหรือเป็นสจดีฮะ
ใช่ครับ สจเขต เป็นสจเลยนะ เรียกสจ
ที่มาที่ไปของ ลอตเตอรี่สิบสองล้าน

คือได้จากองค์นี้เหรอ?

ก็คือเราไม่มีทางออก

ธุรกิจทำเกี่ยวกับ กับท่าทรายครับ

แล้วยังไงครับคุณมาขอยังไง แล้วคือ เราประกอบกิจการแล้วเราลงมือทำไม่ได้
ก็อยู่ๆวันหนึ่งมีมีร่างทรงมามาท้วงเรานะครับว่า ว่าเราทำไม่ถึง
ท่านต้องเราทำไม่ถึง คือ ทำอะไรไม่ถึง ร่างทรงมาท้วงอะไรทำไม่ถึงคืออะไรฮะ
คือแบบว่ายังไงอะทำไปก็ตั้งท่อดูดอะไรก็เรือก็เสีย
ทุกวันเป็นเวลาสองเดือน เต็มๆเลย อ่าเกือบหมดตัว เกือบหมดตัว อ่า
ครับอยู่ดีร่างทรงก็วิ่งลงไปในแม่น้ำ ร่างทรงนี้อยู่ที่ ร่างทรงมาจากไหน
แถวแถวท่าทราย ผมครับ ไม่ครับไม่ ไม่แล้วเขามาได้ยังไงคุณไปตามเขามาเหรอหรือ
อยู่ดีๆเขาก็มาที่ทำงานหากินของคุณ ใช่ ขอใน เขาให้ทำยังไง
ขอองค์ ท่านในใน แม่น้ำโขงแล้วก็บอกผมว่าขอแค่ ถวาย เอ่อ แม่น้ำโขง
หลวงพ่อโสธรแค่นั้นครับ ใช่ ที่ตำหนักเขานะครับ ถวายหลวงพ่อโสธร ถวายที่ไหน
คุณก็ถวายหลวงพ่อโสธรแล้วเป็นยังไงต่อฮะ แกก็บอกผมคำหนึ่งว่าห้ามอวดโอ้
มันก็ดีขึ้นนะครับพี่ดีขึ้นแบบแบบ
จนถึงสามสิบมิถุนาเขาให้ เขาให้หยุดดูด อืม
แล้วก็มันเราก็ธุรกิจเราก็หยุดดำเนินการช่วงนั้นก็จังหวะที่
เดินเข้าไปไปกราบชวนชวนแฟนไปไปกราบแล้วเดินออกมาผมมาเห็น
ป้ายศิลาจารึกหน้าหน้าองค์พระธาตุนะครับ ผมเห็นสามสามวาสามสิบหกศอก
วาสามสิบหกศอกคืออะไร
ก็คือน่าจะองค์พระธาตุนะ
ครับกว้างกว้างหมดเลยครับความกว้างอ่าผมก็เดินออกมาหน้าวัดผมก็ซื้อ
ลอตเตอรี่สามสามหก อ่าใช่ เขาก็ยกแผงให้ผมผมบอกไม่เอา สามสามหกเลย
ผมเอาสามสามหกได้สิบสองใบ สองหมื่นกว่าบาท เป็นเงินเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าบาท ไม่ พอ ก็แค่สองหมื่นกว่า บาทก่อน ไม่ก็ใช่ใช่ใช่
ครับไม่พอ เขาต้องใช้อีกเยอะมากเลยนั่นครั้งแรกนะหลังจากนั้นฮะ
หลังจากนั้นก็งวดต่อมาก็เอามันเคยถูกงี้นะ
เขาเขาเคยให้เรายกแผงงวดต่อมาก็เปลี่ยนจากสามสามหกเป็นซื้อ
หกสามสาม ก็เลขตัวนี้แหละครับ ไปเอามาจากไหน ก็ ที่ไปเห็นที่กลับเอา
ที่ไปเห็นแค่นั้นแหละครับครับ อ่าซื้อแปดสิบกว่าใบพี่ กลับเอา
แปดสิบกว่าใบ ออกเลยฮะ อ่า ไม่ถูกสักตัว แต่ไปถูกเลขหน้าสามตัวสองใบ
เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่แปดพัน อ่า แค่นั้นเอง
ขาดทุนไหม พอดีเจ้า แต่จังหวะที่หวยออกเสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นล่ะครับ
มันปื๊ดขึ้นมาตรงนี้เลย งวดหน้าซื้อสองสี่นะครับ
ปื๊ดขึ้นมาเองเลย คิด เองเลย ปื๊ดขึ้นมาเองอยู่ใน นี้ คิดเองเลย
ว่าซื้อสองสี่ สอง ตัวเท่านั้น อ่า อ่า ใช่ สองตัวเท่านั้น
ก็ซื้อก็มากราบไหว้ ที่นี่นะครับ มากราบมาที่ไหนฮะ
มากราบที่นี่ ทำไมถึงต้องมากราบที่นี่ ครับก็มากราบไหว้
ในเมื่ออยู่ดีเราตื่นขึ้นมาสองสี่แล้วมันถึงมากราบที่ นี่ ก็ ก็มาขอ
ก็เคยขอหลายๆอย่างก็ก็ได้สมดังที่ขอ ครับ แต่แต่ครับ แล้ว
ก็มาขอแล้วก็มาแก้มาถวายมาตามที่เราขอ แล้วก็ไปซื้อสองสี่
ไปซื้อที่ไหนเนี่ยครับคือข้างหน้าที่ข้างหน้าองค์ท่านเนี่ยเหรอฮะ
ครับ ครับ ซื้อสองสี่ ตรงเต็นท์เนี่ยนะ ซื้อ เลขอะไร ปรากฏ ว่า
เหมายกแผงเหมายกแผงเหมายกแผง หมดไปเท่าไหร่งวดนั้น
หมดไปสองร้อยกว่าใบ ไม่เคยซื้อหวยเยอะขนาดนี้
สองร้อยกว่าบาทก็ตกสองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นกว่าบาทคิดว่าออกแค่เลขล่างสองตัว
ปรากฏว่า ปรากฏว่า หวยออกมาเลขเลขท้ายสองตัวก็ออกมาแล้ว
มาออกรางวัลที่หนึ่ง ก็นั่งลุ้นเป็นมันออกมาหนึ่งสี่สาม
สองสองสี่ แต่ยัง ไม่แต่ยังไม่รู้ว่าอ่า แต่ยังไม่ ได้เช็คยังไม่รู้
มันมีอะไรมากกว่านั้น ไปรู้ตอนไหน ใช่ ก็รู้ตอนที่ถูกเสร็จแล้วก็คนมาดีใจด้วย
แล้วพูดขึ้นมาว่าซื้อสองสี่มาตั้งเยอะมันจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอ
แล้วก็ออก ก็เอามาตรวจนะเดี๋ยวนั้นเลย ประมาณเกือบแปดสิบใบมาเจอ ตรวจปุ๊บ เป็นไงฮะเจอไหม
หัวเล่มสีแดงๆอะสิบสองใบสิบสองล้าน หนึ่งสี่สามสองสองสี่ สิบสองล้าน
กระโดดดีใจเลยได้ใช้หนี้ให้พ่อให้แม่แล้ว เวลาขอพญาศรีสัตคราช
ลูกหลานไม่ไหวแล้ว ไม่ไม่ได้บนบานนะครับ ขอ
ทุกวันนี้ยังขอรางวัลที่หนึ่งอยู่ไหม
ทุกวันนี้ก็ขอเรื่องอื่นๆนะครับ

สาเหตุที่ที่องค์พระธาตุเนี่ย

เพราะพญานาคเนี่ยท่านต้องการที่จะให้ลงไป

จะมีเหมือนลักษณะเป็น เราไม่แน่ใจนะว่าเป็นอะไร

ไหว้ทวนน้ำจะอยู่บริเวณ แถบนี้แหละฮะที่
มีมี ชาวบ้านเนี่ย

ปรากฏว่าพอเรือเข้าไปใกล้เนี่ย
นี่คือเป็นหงอนขององค์พญานาค
ท่านก็มาเข้าฝันอีกเขาจะมาขออยู่ด้วย

ไม่รู้ว่าชื่อเขาชื่ออะไรแต่เขาก็มาบอกชื่อว่า
เขาชื่อพ่อปู่กาบคงคำ